พาไปดูต้นไม้แปลกๆชอบไหมคะ แล้วชาวบ้านบอกว่าต้นไม้แปลกเนี่ย อ่า
แหละค่ะดีนักแลนะคะที่จะให้โชคลาภพาไปดู
ต้นกล้วยค่ะครับแปลกยังไงมาดูกันหน่อยนะคุณผู้ชมอ่า
ดูสิดูเผินมันก็ไม่แปลกแต่ดูดี

ปลายสุดของเครือเนี่ยพบว่ามันมีปลีกล้วยงอกออกมาสองหัวแบบนี้นะคะ
ทั่วไปมันจะมีหัวเดียวใช่ไหมก๊อฟ
ก็เลยสร้างความแปลกประหลาดให้กับคนแถวนั้นค่ะ
ต้นกล้วยมีความสูงราวสี่เมตรปลูกอยู่ในพื้นที่บริเวณ
บ้านเลขที่ สองห้าหนึ่ง หมู่ที่ เจ็ด ตำบลทานประสาท อำเภอโนนสูง จังหวัดนครราชสีมานะคะ
เรามีโอกาสไปคุยกับเจ้าของต้นกล้วยชื่อว่าคุณอาพรปลอดงูเหลือมบอกว่า
ปลูกกล้วยหอมไว้หลังบ้านรวมสิบต้น
แต่ช่วงต้นเดือนที่ผ่านมาเพิ่งสังเกตเห็นว่า
มีต้นกล้วยต้นหนึ่งเนี่ย มีสองปลีเนี่ยมีสองหัว
ก็เลยไปตามเพื่อนบ้านมาดูซึ่งทุกคนก็ต่างเชื่อเหมือนกันค่ะว่า
เนี่ยต้นกล้วยต้นนี้จะให้โชคให้ลาบแล้วงวดนี้แหละค่ะ
นี่ก็เลยมาเลยค่ะทั้งทูบทั้งเทียนพนมมือไหว้ขอกันแบบนี้นะคะ
ขอกันตรงแบบนี้แหละค่ะ สองปีไง

นับไม่ทันอะเดี๋ยวต้องไปแบบดูย้อนหลังแล้วก็กดสต๊อปไว้นะ
เอาไปต่อที่อาสมฤษีเนรธาตุพุทธคุณนะครับ
อำเภอบางไซจังหวัดพระนครศรีอายุทยานะครับ

นายพานุพงศ์ตาทิพย์นะฮะอายุสามสิบเอ็ดปีเดี๋ยวจะเห็นคนเสื้อดำนะ
เป็นพ่อค้าขายผลไม้เดินทางมาพร้อมกับภรรยานี่เสื้อแดงเนี่ยฮะ
แวะมาไหว้กุมารเจ้าสัวเหงเพราะว่างวดที่แล้วดวงดีครับ
ซึ่งเขาถูกมาแล้วสามงวดติดด้วยกันกับลอตเตอรี่
ล่าสุดงวดที่ผ่านมาถูกอีกครับลอตเตอรี่รางวัลที่สี่ สองใบได้เงินไปแปดหมื่นครับ
ตนาการเองนะฮะครั้งนี้ก็ไม่พลาดครับ
นอกจากมาแก้บนจุดประทงประทัดแล้วเนี่ยนะฮะ
ก็ดูอ่างน้ำมนต์เสร็จปุ๊บไปจุดประทัดเสร็จปุ๊บ
แบบนี้แหละฮะเอาแล้วแต่คุณผู้ชมจะใช้วิจารณญาณแล้วกันนะครับ
ไม่ต่างจากที่วัดสว่างอารมณ์อำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมครับ
นี่ครับนางสาวชุติมาสุธรรมรัฐเธออายุยี่สิบเก้าปี
เป็นแม่ค้าชาวอำเภอบ้านแพ้วจังหวัดสมุทรสาครครับ
เอาเครื่องเส้นไหว้รูปปั้นไก่ชนของเด็กเล่นชุดทหาร
แล้วก็ประทัดตั้งแสนนัดนะฮะ
ไปแก้บนแล้วก็ไหว้ขอพรไอ้ไข่สามนครและกุมารทองน้องก้าว
เธอเล่าแบบนี้บอกว่าเมื่อต้นเดือนมีนาคมที่ผ่านมานะครับ
มาขอพรเรื่องการค้าการขาย
ปรากฏว่าโอ้โหยอดขายมันพุ่งขึ้นพุ่งขึ้นทุกวันแล้วครับ

แล้วก็เตรียมจะเอาเลขปลายประทัดนะครับ
ซื้อลอตเตอรี่เสี่ยงดวงกันในงวดนี้ด้วย
คิดดูว่าเธอต้องดีขึ้นแค่ไหน
ถึงเอาประทัดแสนนัดมาจุดแก้บน
เยอะมากนะพี่เบิร์ตแสนนัดกันเลยทีเดียวนะคะ